รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

ไม่ดูเลยเราดูผู้หญิงและจินตนาการใช่ไหม
ฮะ ใช่ไหม
จะบ้าเหรอ รู้แล้ว
เป็นผู้ชายก็ต้องดูลูกผู้หญิง
ฮ่า

เป็นผู้ชายไปดูรูปผู้ชายมันก็แปลกกันเลย

เอ้าผู้หญิงก็นุ่งน้อยห่มน้อยมันดูน่ารัก

เมียนครว่ายน้ำทุกวัน

ผ้าถุงนี่มานี่ตีโป่งป้าป้าป้าป้า

หมายถึงผู้หญิงให้ใส่ชุดว่ายน้ำให้มันดูน่ารัก

ตำรวจแขก

ไม่รู้เผื่อตำรวจตามเจ๊มา

นี่พางตัวดีขนาดนี้ยังเห็นอีกเหรอ

นี่พูดก็พูดจะไม่ให้หลบได้ไง

ภาพ หลบแม่ของถากูล

โอ้ยไม่ใช่

แม่ถาปูนเขาอยากจะมาทานข้าวที่บ้าน
เอาก็ดีแล้ว ลูก สะใภ้เจอกับแม่ยายแม่ผัวดีแล้ว ไม่ ดี
ไม่ใช่ก็เจอได้แต่แบบ

ไม่ได้เขาเป็นแบบชาววัง

แต่รสชาติปลาร้าของเขาเข้มข้นนะ

นัวมากไม่แบบเบาหวงเหวงเหมือนเจ้าอื่นของเขาอร่อยจริง
ไข่เขานี่ก็โอ้โหสดมาก
แค่ผ่าครึ่งเท่านั้นลูกเจี๊ยบบินออกมา
เจ๊ อันนั้นสดเกิน ฮะ ว่า

เขาอยากทานอาหารแบบฝีมือฝีมือของเจ๊อย่างนี้
แบบเห็นกับตาว่าแบบปรุงอะไรใส่อะไรลงไปบ้าง
ดูซิว่าเป็นแม่ศรีเรือนที่จะดูแลลูกเขาได้ไหมอย่างเงี้ย เอาแม่สีเรือนก็ซื้อก๋วยเตี๋ยว
แม่สีเรือนดิ เออ ทำไมอะ ไอ้ อย่านะ ถ้าจะถุยน้ำลายใส่หน้านี่จะ โกรธไหม โอ้ย ไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยว เรือประทีปไง เจ๊ถ้าอยากปรุงแบบ ให้แม่ยาย เห็น ไม่ยาก เข้านี่เลยเจ็ดสิบ เห็น เห็นเห็นเห็นอย่างเงี้ย อะไรอะ
ลาดพร้าวเจ็ดเอ็ด เซเว่นเจ๊ เข้าเซเว่นเลย อ๋อ

เยอะแยะ เดี๋ยวเดี๋ยวที่สำคัญ

เอา นี่ไงไม่ให้เขากินแบบเอาไงดีนะ โอ้
เออ มันเยอะนะในเซเว่นน่ะ
เอาแบบถูกๆใช่ไหม มันก็ต้องไปเลือกเอาละกัน เอาถูกสุด เออ
และอาหารปรุงสดจากเซเว่น
เออสามแบบเนี้ยแบบไหนราคาถูกที่สุด
ใครรู้บ้างว่าเมนูปรุงสดจากเซเว่นอีเล
สามแบบนี้แบบไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง อเมริกันเบรคฟัสเบคอน
สอง ข้าวไก่ทัศด้ง
สาม ข้าวเบคอนซอสญี่ปุ่น
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ถั่งเช่าสกัดในรูปแบบกาแฟชงดื่ม

โทรมาตอนนี้เหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท

สาม สอง สาม สอง น้องเฟิร์น น่ารักจัง
เริ่มต้นมาอาบังนั้นขายถั่ว แล้วมาเป็นยี่ปัวขายโรตี มีกรอีกแล้ว
นี่ชื่ออะไรเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อเลยบังเนี่ย

ใช่แปลว่าเก็บเงินเก็บทองดี
แต่ถ้าเป็นเมืองไทยรูทวารบานไม่ดี

รสวาซาบิ อันนี้ถั่วมันม่วงราคาถูกที่สุด
แต่ว่าเป็นรสราเมงครับผม

รสชาติสามแบบนี้เป็นรสชาติใหม่หมดเลยนะ

บอกเลยว่าเป็นถั่วลิสงนะฮะอบกรอบ
รสวาซาบิซอสญี่ปุ่น ราคาไม่แพงถูก มาก ค่ะ

ใช่ครับ นี่ไงรสมันม่วง อร่อยมาก นะ ค่ะ ค่ะ

ของผมก็ถั่วลิสงอบกรอบครับผม
นี่รสราเมงไก่เผ็ดเกาหลี
อันนี้ใหม่ก็จริงแล้วก็ราคาถูกมาก

มาแนวพ่อเลี้ยงเลยไม่ใช่พ่อ
เดี๋ยวให้นครพี่บอลนเบิร์ตเข้าไปเก็บก่อนนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คุณเฟิร์นยิ้มนะแบบสดยันเหงือกเลย
ครับผม ก็ชมพูด้วย เอ้ย โอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นปลานิลต้องซื้อแล้วเหงือกสดมาก

มีมานานมาก ถั่วไง ทำมาจากอะไรเนี่ยทำมาจากอะไรวัตถุดิบ
ถั่วที่ไหนอะเห็นบอกโกแก่มันทุกเม็ด อะไรฮะ
มันทุกเม็ดไม่มีถั่วสักเม็ดเลย เอาเงียบ้ พี่ขอโทษขอโทษ โอ
คุณเฟิร์น เคยทานไหมโกแก่
เคยค่ะ แต่ว่าก็แบบเป็นรถธรรมดา
ทีนี้อะไรถูกสุด ขอเดาว่าเป็นรสวาซาบิ
จริงเหรอวาซาบิเนี่ยนะ ทำไมเจ้าเดาเก่งแบบนี้
กับอันนี้ดูเป็นแบบถั่ว
น่าจะแบบว่า ดูมี ราคา ใช่เอา มันม่วง มัน ม่วง กับ รา เมง

จะเฉลยอันที่คุณเฟิร์นเลือกนะคะ
ถั่วลิสงอบกรอบรสวาซาบิตาโกแก่นี้
ที่คุณเฟิร์นเลือกราคาอยู่ที่

ต่อมาถั่วลิสงอบกรอบรสมันม่วง

สิบสอง เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
แต่ก็ยังไม่ถูกนะต้องรออันนี้ก่อน
รสราเมนไก่จะต้องแพงกว่าสิบบาท

โกแก่รสวาซาบิค่ะ
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ผ่านข้อแรกมาแล้วค่ะตอนนี้คุณเฟิร์นสะสมแล้วค่ะ

เมื่อกี้เราก็ถือว่าช่วยเขาไว้ได้เยอะมากเลยนะคะ

เดี๋ยวเขามีสมาธิเดี๋ยวเขาจะได้เงินของเราไปมากกว่านี้

เงินเพิ่มขึ้นค่ะเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

สวัสดีครับ เลยเลย หนูจะไปไหนลูก
เลยเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เป็นปะเนี่ย เลี้ยว

นี่มึงเข็นมาดีๆก็ถึงแล้วนะ
คุณเฟิร์นและนี่คือข้อสองของคุณค่ะ
บอกได้เลยค่ะว่าทั้งหมดนี้คือช้างทั้งสามแบบ

โอเค

และน่าจะเป็นงาแล้วสวัสดีค่ะ

เคยเห็นพี่เป้าเขาสีฟ้า

ยอม เหมือนม้าน้ำ อ๋อเหรอ
พูดแบบพี่เป้าเดี๋ยวแนะนำแล้วมีอะไรบ้าง เออ

มกันจาก สิบเก้า

เนี่ยไม่ดีเสียงแห้ง โทษนะพี่นะโทษดีนะนิดนึง

โอ๊ยโอ๊ย ไม่ค่อยเลยนะนุ้ย
หน้าไม่น่าจะเจ็บปวดง่ายเลยหน้าตานี่
นี่พี่เป้านี่อ้าวแนะนำแนะนำ สวัสดีครับพี่น้องเพื่อน นั่นพี่แอด พี่เป้า แนะ อ๋อ
ดื้อด้วยเนี่ย กราบ คารวะคารวะ แวะเข้ามาคา
ระวะ น้องเฟิร์นครับ อยากจะบอกว่างาขาวนี้ นี่มึงเล่นซะใหญ่
ตัวสองก็ลำบาก นิดๆหน่อยๆ

พอติดปั๊บต้องพูดแบบนี้ด้วย อยากจะบอกน้องฝนว่า โอเค

ที่จะบอกว่าเพลงครับ

อะ มาแปะก่อน นี่หัวเราะจนหน้าแดงหมดแล้ว

ของน้ามั้ง เข้าเส้นแล้วเข้าเส้น สายัน

ไหวแล้ว ไม่ได้เดี๋ยว แนะนำ

ตายไม่ได้เดี๋ยวตาย ได้

ผมกะว่าจะเหมางานนั้นสักสองคืน

อย่างเงี้ยเหรอ กาเอากำไรเลย งางา งางอ ไม่ได้ไม่ได้ติด

พูดไม่ได้เดี๋ยวตาย

เขาเล่นกาดำ ไม่แค่มันเล่นเลย ไอ้นี่รู้ว่าแขกหาง่ายขยี้จัง

เอองาดำ ไม่ไหว

คุณเฟิร์นฟังแล้วเชื่อไหมเชื่อไหม

จะเชื่อใครได้คะ มีน่ารัก

ไหน ราคาถูกที่สุด

อันนี้คิดว่าไม่น่าใช่ค่ะ ทำไมคิดว่าแมง

แต่อันนี้งาขาวกับงาดำอะมันแบบ

ราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดบาท และเป๊กจะเฉลยที่งาดำค่ะที่คุณเฟิร์นไม่ได้เลือก

และเม็ดแมงลักหนึ่งร้อยกรัม

ยี่สิบหก เก่งมาก
พี่หนุ้ยแต่คิดว่างาขาวอะน่าจะแพงสุดอะ

งาขาวเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
แต่ว่างาขาวเข้าใจมาตลอดเลยว่าเป็นสินค้าที่ราคาแพง
แต่ว่าที่ไหนได้เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดเลย

ตอนนี้คุณเฟิร์นค่ะสะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท
คุณเฟิร์นที่รักข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

มีมาสามแบบสามสไตล์ให้เลือกค่ะ
แบบนี้มาสองชิ้นนะคะ

โอริโอ โอริโอค่ะนี่ค่ะ

เกด
แรกค่ะโอริโอแซนวิชคุกกี้แบบสองชิ้นนะคะที่คุณเฟิร์นไม่ได้เลือกนะคะ

และเป๊กจะเฉลยที่โอลิโอแบบไอศครีมนะคะ
ที่คุณเฟิร์นเลือกราคาอยู่ที่

ราคาต้องแพงกว่าสามสิบบาทค่ะ

โอริโอไอศครีมเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุดค่ะ

สะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะคุณเฟิร์น

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
บอกตรงนะ เสื้อร้านเราเนี่ย แขวนจนเป็นรูปไม้แขวนเสื้อแล้วนะเนี่ย ยังไม่เคยขายได้สักตัวเลยนะ ทำไมอีกอะ รอทัวร์จีนลงก่อน อะไรนะ
ทัวร์จีนลง มาจากที่ไหนเหรอ?
ตัวเท่าไหร่พี่เบิร์ด ตัวหนึ่งตัวละสองแขน

พี่น้องครับ ใส่
โธ่คุณแอ๊ดคาราบาว

ช่วงนี้เป็นไงมีคอนเสิร์ตไหม

ช่วงนี้นะลูกค้าร้านเรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเยอะเยอะเอาลงดิ ฮะ นี่นะ เราจะทำไงให้ลูกค้าเข้าร้านเอางี้ดีกว่าแล้วมาหาทางเนี่ย อันนี้มันมีปัญหา

นว่ะ นะ มึงน่าจะเห็นตั้งแต่

ไม่มีเงินเข้าร้านเนี่ยเจ๊จะเอาเงินที่ไหนมาจ้างพวกเรา ถูกต้อง

ไม่เป็นไรเราก็นั่งกันสบาย

พอสักวันหนึ่งเจ๊เขาเจ๊งเราก็รวมเงิน
กันมา เซ้งร้านต่อ เจ๊ คือ เนี่ย พอคิดแบบนี้ นะ ชีวิตพวกเราอะมัน

ไงอะ พี่ไม่โอเคอะ เพราะว่าวัน โอ้โห

อะไรเดี๋ยว

อืม อะไรเนี่ยเฮ้ย อะไรอะ

ไม่ใช่ต้นมะขามจะมาขูดหาเลขอะไรกันเนี่ย

งวดนี้แหละพี่เป๊กกี้หนูถูกแน่นอน
รอบที่แล้วอะซื้อเฉียดเลยพี่ เหรอ?

ห้าเก้า เก้าหกเก้าหก แล้วมันออกอะไรอะ

เชียร์ตรงไหนแถวบ้านเรียกว่าห่างไกลมากล่ะครับ
แม่ตอนนี้ขอพักความหากันสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อที่สี่ของคุณเฟิร์นด้วย